เคยลิฟต์ค้างแล้วติดอยู่ในลิฟต์ไหมคะ?

และน่ากลัวมากจริงมาเล่าเหตุการณ์นี้
เมื่อคืนนี้มีนักเรียนชั้นมัธยมปลายเป็นผู้หญิงนะคะจากสงขลา
ทัศนศึกษาที่ลำปางแล้วติดอยู่ในลิฟต์

ติดอยู่เป็นโหยครึ่งชั่วโมง
แล้วมีนักเรียนสี่คนนะคะ
อาการหนักเลยนะคือเหมือนแบบไม่มีอากาศแล้วชักเกร็งมือจีบเลยค่ะเจ้าหน้าที่ต้องแง้มแง้มแล้วก็สอดเหมือนกับ
เจนแล้วให้เพื่อนที่อยู่ในนั้นให้แบบคนที่อาการ
มออกซิเจนเข้าไปจะได้มีอากาศจะได้อาการดีขึ้น ใช่สิบสองคนอัดอยู่ในลิฟต์ ใช่ในโรงแรมนะคะเนี่ยค่ะเมื่อช่วงสี่ทุ่มเมื่อวานทางตำรวจ วันนี้คนเยอะด้วยไงใช่ไหม แล้วครึ่งชั่วโมงเหรอ
เขาได้รับแจ้งว่ามีนักเรียนติดอยู่ในลิฟต์

อยู่บนถนนชัดชัยอำเภอเมืองลำปางที่จังหวัดลำปางนะคะ
ที่บริเวณชั้นหนึ่งของโรงแรมลิฟต์ค้างอยู่
แล้วในลิฟต์มีเด็กนักเรียนของโรงเรียนสังคมอิสลามวิทยาจังหวัดสงขลา
อายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบแปด ปีเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยนะคะ
ติดอยู่ในลิฟต์สิบสองคน แล้วมีสี่คนที่ไม่ได้สติ
เจ้าหน้าที่ต้องงัดประตูลิฟต์เนี่ยค่ะแล้วมันเปิดได้สักประมาณห้าเซนติเมตร
สอดสายออกซิเจนเข้าไปในลิฟต์ให้เพื่อนที่อยู่ในลิฟต์
ช่วยกันนำออกซิเจนใส่จมูกเด็กที่ไม่ได้สติ
เป็นการประถมพยาบาลเบื้องต้นเอาพัดลมมาเป่าที่หน้าประตูลิฟต์
ใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีก็สามารถค่อยเปิดประตูลิฟต์ได้
แต่น้องเขาบอกว่าติดอยู่ในลิฟต์ประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมงนะคะ
ก็นำออกมาได้ประถมพยาบาลกันเบื้องต้นนะคะ
เด็กกลุ่มนี้เขามาจากสงขลานะคะมากับคณะครูและนักเรียนสี่สิบกว่าคนนะคะ
ทัศนศึกษาที่จังหวัดลำปางเดินทางมาถึงเมื่อวันเสาร์
ก่อนเกิดเหตุน้องเข้าไปเดินเที่ยวตลาดกันอยู่ไม่ไกลจากโรงแรม
พอกลับมาถึงก็ขึ้นลิฟต์จะไปห้องพักแต่ลิฟต์ค้าง
ไม่สามารถเปิดประตูลิฟต์ออกมาได้ก็พยายามร้องขอความช่วยเหลือจากพนักงานโรงแรม
จากนั้นก็มีการประสานทีมอาสากู้ภัยและตำรวจให้รีบเข้ามาช่วย
แล้วก็สามารถช่วยเอาไว้ได้อย่างปลอดภัย
นายสงกรานหน่อแก้วอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยสว่างนครลำปางธรรมสถาน
ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
ลิฟต์ตกลงมาจากระดับพื้นปกติเกือบหนึ่งฟุต
เพราะว่ามีคนเข้าไปอยู่ในลิฟต์จำนวนมากค่ะ
แล้วนักเรียนที่ติดอยู่ในลิฟต์ตกใจกันหมด
มีทั้งหมดสิบสองคนแต่มีสี่คนที่มีอาการมือจีบเกร็ง
คล้ายกับอาการภาวะขาดอากาศหายใจ
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นมีน้องหนึ่งคนที่อาการดีขึ้น
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลส่วนอีกสามคนก็อาการปลอดภัยแล้ว
คุณหมออนุญาตให้กลับที่พักได้ตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ
ลิฟต์ตัวเดียวยัดกันอยู่ประมาณสิบสองคน

มันมันตกจากในส่วนของที่ระดับเท้า
ตกลงไปประมาณเกือบฟุต
ตอนนั้นที่เห็นภาพผู้ป่วยนี่มีอาการ
หายใจไม่ออกครับเหมือนเหมือนอ่าใช่สภาวะเครียดแล้วก็มือจีบเก่ง
เหงื่อออกตัวเย็นใช่ครับ
ถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้ก็คงจะ
สภาวะช็อกมากกว่านี้แน่ก็คือแน่นอนครับ

เมืองต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าลิฟต์อาจจะขัดข้องนะคะ
หรืออาจจะรับน้ำหนักมากจนเกินไปเดี๋ยวต้องตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงก่อนนะคะ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบเพราะว่าในลิฟต์ก็จะบอกอยู่แล้วว่า
ตัวหนึ่งสามารถรองรับน้ำหนักได้เท่าไหร่จำนวนกี่คน
ดิฉันน่ะเคยคอมมูนิตี้มอลกลางเมืองเลยค่ะ
ในลิฟต์มีแค่สี่คนดิฉันเป็นหนึ่งในนั้น
แล้วจากชั้นสองลิฟต์ร่วงลงมาชั้นหนึ่งอะ
ดิฉันเกือบตายนะคะแล้วก็พยายามจะง้างเปิดเปิดออกมาเป็นกำแพง
แล้วอยู่กันสี่คนมีผู้หญิงสองคนแล้วก็ผู้ชายสองคนดิฉันเป็นหนึ่งในนั้นแล้วก็
เกือบตายหายใจไม่ออกแล้วแพนิคมาไงตกใจ กดลิฟต์กดกริ่งอะโอ้โห
ก็รอนานแต่โชคดีว่ามือถือมีสัญญาณ
โทรศัพท์เรียกตามเบอร์ที่ติดอยู่เขาก็มาช่วยง้าง
เปิดมาเป็นกำแพงแบบครึ่งหนึ่งต้องปีนออก

แต่อันนี้คือมันล่วงลงมาแล้วมันหยุดใช่ไหมอืม